ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยกับดารานักแสดงหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงนะคะสำหรับการปลอมไอจี
เกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งคราวนี้ผู้เสียหายก็คือน้องแน็ตค่ะหลายคนอาจจะจำเธอได้จากลุคภาพความเซ็กซี่นะคะ
น้องแนทเกษรินก็มาแจ้งความเพราะว่าเธอเนี่ยถูกปลอมไอจีเหมือนกัน นางสาวสุจินันเนสแลนด์หรือว่าน้องเน็ต
น้องแน็ตนะคะอายุสามสิบเอ็ดปีดารานางแบบชื่อดังสุดเซ็กซี่
ก็ได้เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจโทสมประสงค์ประสาทรัฐ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลประเวศ
เพื่อไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน หลังจากที่มีคนมาปลอมอินสตาแกรมหรือว่า ไอ จี ส่วนตัวของเธอค่ะ
โดยน้องแน็ตบอกว่าที่ตัวเองเดินทางมาแจ้งความวันนี้เนี่ยเพราะว่ามีคนมาปลอมไอจีใช้ชื่อว่าแนทเกษริน
นอกจากนี้ที่สำคัญก็คือคนที่ไม่หวังดีเนี่ยนอกจากปลอมไอจีแล้ว
ก็เอาภาพน้องแน็ตไปโพสต์คือประหนึ่งว่าตัวเองคือน้องแน็ตนั่นเอง
น้องเขาก็เลยมีการส่งข้อความไปเตือนก่อนนะคะ
บอกว่าให้ลบไอจีนี้ทิ้งไปแต่ก็ยังไม่ลบค่ะ

น้องเขาก็กลัวว่าบุคคลที่ปลอมไอจีเนี่ยจะเอาไปหลอกบุคคลอื่น
จะเอาไปทำอะไรไม่ดีที่ทำให้น้องเสียชื่อเสียงหรือเปล่า
ก็เลยเดินทางมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ว่าน้องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับไอจีชื่อนี้นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แนะนำให้น้องแน็ตเนี่ยนำหลักฐานทั้งหมด
เดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าบกปอทเพื่อจะดำเนินการปิดไอจีดังกล่าวออกจากระบบค่ะ
เมื่อสักครู่เข้าไปเช็คไอจีปลอมเนี่ยปิดไปแล้วของจริงยังอยู่
ฟอลลอเวอร์น้องตอนนี้เนี่ยสองร้อยสิบเอ็ดเค สองแสนกว่าคนนะคะ ค่ะ
ก็อันนั้นตัวจริงจำไว้นะคะไม่มีตัวอีต่อท้ายค่ะ